ทีมนี้เขาเพิ่งได้แชมป์มหาวิทยาลัยมาด้วยนะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมากันหรือยัง หรือว่าเราเนี่ยมาสาย

ถึงข้อมูล
เรามีคนหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำของลีดทีมนิเทศเลย

คนนี้นะคะ ตัวแรงค่ะ เบอร์แรงสุด

ที่อยากจะฟังฟังฟังฟังฟังปรบมือดังดังดังดังดังดัง

อันนี้คือ head ของทีมนะคะ

อะเดี๋ยวอยากจะเห็นน้องๆซ้อมกันแล้วว่า

ได้พี่ เชิญค่ะ รีดพรมพร้อมรีดพรม
สี่
กินมือพร้อม๓๔
มหาวิทยาลัยไหนมีกิจกรรมเจ๋งๆ